เอาเรื่องของขวาร้ายซ้ายซ้ายดีพูดถึงเรื่องของตากระตุก
เขาบอกตาขวากระตุกมันเป็นลางบอกเหตุเดี๋ยวมันจะไม่ดี
อะไรมันจะเกิดขึ้นอุบัติเหตุของหายของรักของหวงไม่อยู่อะไรต่างเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่อุดรธานีเขาบอกมันเป็นเรื่องจริงคุณ
เพราะว่าเขาตากระตุกทั้งวันเลยเมื่อวานนี้
ออกไปทำงานตากระตุกตุ๊ก
กลับบ้านค่ะมันเป็นเรื่องจริงโจรยกเขาค่ะของหายทั้งบ้านเลย
มีดอิโต้ก็เอาไปข้าวสารก็ยังเอาไปเลย

เจ้าของบ้านได้แค่ฟันเวลาที่ไปกินข้าวเนี่ยนะคะ
เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ
ในอำเภอนาดีขออภัยนะคะตำบลนาดีอำเภอเมืองอุดรธานี
นายมณพหิตจำนงอายุ สี่สิบห้า ปี
และภรรยานางสาวดอกไม้แสงดี
พาตำรวจไปดูร่องรอยที่คนร้ายค่ะ
ทุบบริเวณประตูแล้วก็งัดประตูห้องครัวเข้าไปในตัวบ้าน
สินที่ได้ไปเยอะเลยค่ะโทรทัศน์สี่สิบนิ้ว
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนาฬิกากระปุกออมสิน
กางเกงยีนมีดอิโต้ข้าวสารใหม่แม่ศรีมาฝาก
ยังไม่ทันได้ทานข้าวหอมเลยเอาไปแล้วเนี่ยนะคะ
มูลค่าทรัพย์สินรวมประมาณ หกหมื่น บาทค่ะ
สอบถามนะคะผู้เสียหายเล่าให้ฟังช่วงเช้าออกไปทำงาน
ก็ล็อกประตูบ้านตามปกติแต่ขณะที่ทำงานอยู่
ภรรยาบอกว่าตาขวางมันกระตุกหลายครั้ง
เหมือนจะเป็นลางบอกเหตุล่วงหน้าแล้วก็ตกอยู่อย่างนั้น
ไม่หยุดเลยพอกลับมาถึงบ้านช่วงบ่ายค่ะ
บอกเปิดประตูบ้านไปช็อกเลยค่ะ
ข้าวของกระจัดกระจายหายไปหมดเลย
ซึ่งสองปีที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีอยู่ช่วงนึงนะ
เคยตะกระตุกเหมือนกันและตอนนั้นมันก็เป็นรังบอกเหตุจริง
เพราะบ้านพ่อถูกคนร้ายงัดยกเขาลักษณะแบบเดียวกันเลย
สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะ มี มากกว่า หนึ่ง คนนะคะใช่ เจ้าเก่งยิ่งเจ้าอีหยังไงเนี่ย
เพราะว่าทรัพย์สินที่หายไปมันเยอะโทรทัศน์
พิวเตอร์แท็บเล็ตคือมันหายไปเยอะเนี่ยนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่เองส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ค่ะติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเพราะว่าติดตามไม่ได้ก็จะกลายเป็นภัยสังคมนะเดี๋ยวจะไปทำกับบ้านอื่นอีกค่ะ